เหตุการณ์นี้นะฮะโอ้โหเขาบึ่งใหญ่เลยคุณ
ขับรถใหญ่เลยแล้วเป็นรถใหญ่ด้วยนะคุณ
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อแต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะ
เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทแต่ขโมยรถใหญ่คันนี้
ขับไปตามท้องถนนคุณ เออ อุ้ยอันตรายนะ
แล้วเนี่ยฮะเห็นภาพจากในรถไหมฮะในรถมีกล้องอยู่
จับภาพเขาได้ชัดเจนเลยเขาบึงไปไหนต่อไหนเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ชายคนนี้ป่วยจิตเวทและขโมย
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อขับจากอำเภอขลุง
จังหวัดจันทบุรีมุ่งหน้าข้ามจังหวัดคุณ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ
แล้วก็ก่อนจะพบรถที่ถูกขโมยไปรถใหญ่คันนี้
จอดทิ้งไว้อยู่ข้างอบตห้วยแรงในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนั่นเองนะครับ
เท่ากับข้ามจังหวัดแล้วนะจากจันทบุรีมาตราดนะฮะ
โดยรถบรรทุกที่ผู้ชายคนนี้ขโมยมามาจอดทิ้งไว้
ถามว่าคนที่ขโมยมาคนนี้เจอตัวไหมไม่เจอคุณไม่พบตัวผู้ก่อเหตุนะฮะ
ตัวรถเนี่ยไม่มีร่องรอยความเสียหายจากนั้นปรากฏว่านายอรุณ
ซึ่งเป็นเพื่อนของเจ้าของรถตัวจริงที่ขับตามรถบรรทุกมา
ตั้งแต่อำเภอขลุงจนถึงตรงนี้แล้วก็ประสานเจ้าของรถมาที่เกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับนายพรชัยยศขุนนะฮะคนเสื้อสีเขียวเข้ม
เป็นคนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อคันที่ถูกขโมยมานี่แหละครับ
นายพรชัยตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนเกิดเหตุนะผมกำลังจะขับรถกลับบริษัทนั่นแหละครับ
พอมาถึงหน้าโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนเนี่ยที่จันทบุรีเนี่ย
ก่อนจะถึงบริษัทประมาณอีกแค่สามกิโลเมตรเองนะครับ
ส่วนเมื่อกี้เห็นกล้องไหมกล้องที่ติดอยู่ในรถ
ผมก็ไม่ได้ดับเครื่องยนต์แล้วผมลงไปซื้ออะไรฮะ
ซื้อลาบคือกะเอาไปกินที่บ้านเนี่ยลาบเนี่ยลาบกับข้าวเลยเนี่ยนะฮะ
พอกลับมาที่รถเอ้า รถไปไหนแล้วอะ ค่ะ
รถใหญ่แบบนี้มันหายไปได้ง่ายได้ไงนะฮะ
ก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเพื่อนอาจจะมาแอบขับรถกลับไปบริษัทแล้ว
ผมงงอยู่ไงผมคิดอะไรไม่ถูกนะฮะ
ผมนึกว่าเพื่อนมาแอบขับรถไปคิดได้แค่นั้นตอนนั้น
ผมก็เลยเดินไปที่บริษัทก่อนจะมาถึงบริษัทก็คุยกับเพื่อน

พอไปถึงบริษัทอ้าวไม่เจอรถแล้วรถจะไปไหนล่ะคุณ
ไม่ไม่เอะใจว่าใครจะมา บ้วนป้วนเปี้ยนบริเวณข้างรถก็ไม่มีนะ

ไม่ไม่เห็นครับ ผมก็เออพอได้ตังค์แล้วก็เดินเลยรีบรีบพอพอดีเขาจะปิดไอ้ร้านนะ แล้วแล้วเราเห็นตอนรถออกไหม อ๋อหันมาหายไปแล้ว ไม่เห็นครับ พอพอพอพอพอถือรับว่า ผมก็นึกว่านึกว่าพวกพวกของผมอะเขาเคร่งนะเขาโลเล่นก็พารถกลับไปบริษัทไง อ่า
คุณผู้ชมฮะและสันนิษฐานว่าใครเป็นคนขโมยรู้ไหมฮะ

นายปิยะเนี่ยน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุทำไมถึงคิดว่าเป็นนายปิยะ
คือทางด้านของนายกอบตห้วยแรงก็เดินทางมาที่เกิดเหตุพร้อมบอกว่า
สงสัยเป็นนายปียะซึ่งเป็นลูกบ้านนะครับ
ยืนยันว่านายปียะเป็นผู้ป่วยจิตเวทขาดการรักษาอาการอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็พอเห็นภาพจากกล้องในรถแล้วอ๋อใช่เลย
ที่ขับแล้วก็บึงอยู่นั่นแหละนั่นแหละคือนายปิยะนะครับ
ซึ่งบ้านของนายปียะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสี่กิโลเมตร
จากนั้นตำรวจจึงไปที่บ้านของนายปียะปรากฏว่าไม่เจอใครนะครับ
จะพบว่านายปียะไปอยู่บ้านพี่ชายเขา
ซึ่งทางด้านของนายกอบตห้วยแรงก็พยายามพูดคุยให้นายปียะ
คืนกุญแจรถสิบแปดล้อให้เขาซะให้เจ้าของเขาซะ
แต่นายปียะพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ
พอจะจับใจความได้ว่าให้เจ้าของรถมาเอากุญแจคืนด้วยตัวเองสิ
เพราะผมอยากจะขอบคุณเจ้าของรถเขาเหมือนกัน
ผมขับไป สามสี่ กิโล เพราะผมยืมรถเขาไป

จี พี เอส อะหน้า โรงพยาบาล มะขาม
คนที่ขับสิบแปดล้อเขาเข้าไปเขาบอกว่าเขาป่วยหนัก
ผมเลยบอกว่าผมก็จะโดนยิงตาย

แต่ขอให้คืนกุญแจและเอารถมาคืนให้เขาสภาพเหมือนเดิม
ตอนนี้ผมจอดไว้อย่างดีรถอยู่ที่อบตห้วยแล้ง

ตำรวจก็ไปดูมาแล้วครับเพราะว่าพี่ทำวุ่นวายไปหมดเลย

สุดท้ายคุณเจ้าของรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อมาเองครับ
คุณปียะก็ยอมคืนกุญแจให้กับเจ้าของเขาเองเลยนะ

สามารถเอารถกลับบ้านผมได้มาให้ดีมาก
ขนาดลงเขาเกลือมาเบรกมีปัญหาผม
ยัง สามารถเอารถกลับบ้านผมได้กุญแจมีกี่ดอกครับ
ดอก น้ำมันกับกุญแจสตาร์ท กุญแจอะไรดอกหนึ่งครับ
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ที่ช่วยชีวิตผม ใช่ไหม ใช่ดอก ครับ ใช่
นี้ด้วยไหม ดอกนี้ด้วยไหม ไม่ใช่อีสุ โอเคครับ รู้เรื่อง
ไม่ต้องพูดเยอะ ผมขอบคุณอย่างล้นหลามจริงๆ อ้าวเอา
ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมผมเก่งขนาดไหนเนี่ยเขาโชว์ความ
เก่งความเก่าของเขาในการขับลงเนินด้วยนะแล้วผม
มาจอดให้แบบดีเลยนะฮะนี่คุณผู้ชมฮะเจ้าของรถ
ก็ไม่แจ้งความเอาผิดกับนายปียะนะเพราะเห็นไปผู้ป่วยด้วยนะครับ
ตำรวจก็นำตัวน่าจะส่งรักษาที่โรงพยาบาลตราดต่อไปนะ
สรุปได้คืนมาดีมันไม่เกิดอุบัติเหตุหรือไปชนใครมานะครับ